เราย้อนกลับไปเหตุการณ์ที่มีคนขับรถกระบะคนหนึ่ง
ขับรถไปจอดที่บริเวณสะพานลอยตรงข้ามกับโรงเรียนแห่งหนึ่งนะ

ทำทีเป็นรถเสียให้น้องเขาเข้าไปช่วยแล้วก็ไปทำอนาจารย์เขา
พอเป็นข่าวออกไปเนี่ยโอ้โหรู้สึกผิดแล้วว่าตัวเองนั้นจะถูกจับนะฮะ
ไปปรึกษาแม่อยู่ที่กระบี่
บอกว่าแม่ผมไปทำมาผมเป็นข่าวทำยังไงดี
แม่ก็พาไปมอบตัวแล้วนะตัวเขากับแม่อ้างว่าเขามีอาการป่วยทางจิต
เลยไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของตัวเองได้
ก็เลยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับนะฮะ
เรานำเสนอข่าวนี้ไปให้คุณผู้ชมติดตามกันแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
แต่ว่าบ่ายบ่ายของเมื่อวานเนี่ยนะมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางปิติสิริพาลูกชาย
คือเป็นผู้ต้องหาที่ไปกระทำอนาจารย์นักเรียนหญิงเข้ามอบตัว
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายมงคลบัวผันอายุสามสิบปีนะครับ
อาชีพเป็นพ่อค้าขายไก่สดในตัวเมืองจังหวัดนนทบุรี
ก็พากันไปมอบตัวแต่ว่าไปมอบตัวที่กระบี่ครับที่สพเหนือครอง
หลังจากที่ไปก่อเหตุกระทำอนาจารย์นักเรียนหญิงชั้นม
โรงเรียนแห่งหนึ่งในตัวอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
นะฮะทำทีไปจอดรถใต้สะพานลอยรถเสียไปเดินให้น้องผู้หญิงไปช่วยจับพวงมาลัยตัวเองจะเข็น
แล้วก็เอามือล้วงเข้าไปทำอนาจารย์น้องเขา
น้องก็ไปบอกคุณครูแล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมา
ตัวผู้ก่อเหตุยอมรับสารภาพผมก่อเหตุจริงครับ
หลังจากเห็นตัวเองตกเป็นข่าวเครียดมากเลย
ก็เลยไปหาแม่ที่ทำงานที่กระบี่นะปรึกษาแม่ทำยังไงดี
ผมไปทำแบบนี้มาเป็นข่าวแล้วแม่นะฮะก็เลยติดต่อขอมอบตัวคุณแม่
ก็พามอบตัวโดยอ้างว่าตัวเองมีอาการป่วยทางจิตเนื่องจากว่าบางครั้งจะควบคุมพฤติกรรมและความต้องการของตัวเองไม่ได้ครับ
ผมก็ไม่ได้แค่แค่บอกบอกให้น้องเขาขึ้นไปบนรถให้เขาจับพวงมาลัยรถ
แล้วผมก็ พอดีผมก็ให้เขาจับพวงมาลัยรถแล้วผมก็เอามือไปจับขาเขา
ผมเข้าไปจับขาใต้กระโปรงแค่นั้นนะครับ
ทีนี้ด้านแม่ของผู้ต้องหาเองก็พาลูกชายไป
ก็บอกว่าก็ลูกมาหานะแล้วก็รู้ว่าตอนนี้
ลูกเนี่ยถูกตำรวจออกหมายจับนะฮะก็เลย คือพยายามคุยกับลูกอะ
อยากให้มอบตัวดีกว่านะเพราะเธอเองก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ลูก
ไปทำอนาจารย์เด็กแบบนั้นนะเมื่อทำผิดแล้วก็ต้องยอมรับ
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบสภาพจิตใจลูกหน่อย
เพราะว่าเคยถูกจับแบบนี้แล้วหลายครั้ง
คือเข้าใจว่าลูกมีอาการป่วยทางจิตแต่ว่าไม่รู้ว่าหายหรือยัง
แล้วก็ยังกลับมาทำแบบเดิมแบบเดิมอีก
หายป่วยแล้วแล้วก็อยากจะให้ไปเยียวยาเรื่องของการรักษาให้มันหายหายขาดไปเลยนะครับ

ปีสี่หกเนี่ยไปทำที่แถวพื้นที่ของบางกอกน้อย
ปีสี่เก้าปีห้าศูนย์ปีห้าสองไปก่อเหตุสามครั้งในพื้นที่ของตลิ่งชัน
แล้วล่าสุดเนี่ยนะฮะนนทบุรีเนี่ยรวมแล้วก็สี่ห้าครั้งทีเดียว

คือเขาไปมอบตัวที่สพเหนือคลองที่กระบี่
ก็เดี๋ยวประสานส่งตัวไปยังสพเมืองนนทบุรีครับ
ส่งตัวกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ว่าต้องยอมรับว่าน้องในพื้นที่เขาก็กังวล
แล้วก็เป็นห่วงกับเรื่องนี้เพราะว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ